สำหรับหนุ่มวีวีรภาพค่ะห่างหายจากหน้าจอไปนาน
ว่างเว้นจากฝีไม้ลายมือด้านการแสดงไปนานเลยนะคะ

หลังจากที่ผันตัวไปเป็นผู้จัดอยู่พักนึงนะคะ
เขากลับมาพร้อมกับผลงานละครเรื่องใหม่
และที่สำคัญตอนนี้กำลังเร่งฟิตหุ่นอยู่ด้วย

ดูเหมือนพระเอกหน้าไทยวีวีรภาพ

ล่าสุดก็เพิ่งได้เลิกเปิดตัวละครเรื่องใหม่
ที่เจ้าตัวนั่งแท่นผู้จัดร่วมกับเพื่อนซีกีต้าสิริพิษ

แม้งานผู้จัดละครจะไปได้สวย
ได้รับการตอบรับจากผู้ชมเป็นอย่างดี
แต่ก็ไม่คิดจะลาจอไปทำงานเบื้องหลังอย่างเต็มตัว
เนื่องจากยังรักและสนุกกับบทบาทนักแสดง
ที่ทำต่อเนื่องมายาวนานถึงสิบหกปี
แต่พักหลังที่ยังไม่มีผลงานออกมาให้แฟนละครได้ติดตาม
ก็เป็นเพราะเรื่องน้ำหนักตัวที่พุ่งทะยานมาไกล
ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังกลับมาลดน้ำหนัก

เนื่องจากได้รับคำสั่งจากต้นสังกัด

เพื่อกลับมารับงานละครตามคำเรียกร้องของแฟนๆค่ะ

แต่ว่าเดี๋ยวต้องกลับมาแบบ

พอทำผู้จัดเนี่ยก็เริ่มคิดถึงงานแสดง

ทางสถานีก็ถามอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวเรากลับมาแล้ว
ก็เล่นละครมาสิบหกปีมั้งฮะใช่ป่ะ

มันเป็นหน้าที่เป็นอะไรอย่างนี้ไปแล้วครับ
ส่วนเรื่องหัวใจหนุ่มวีรภาพก็ออกตัวว่า

พร้อมยืนยันภาพสาวที่ไปดินเนอร์ด้วย
เป็นสาวที่กำลังคบหาดูใจอยู่

หรือประกาศออกสื่อเรื่องความรักสักเท่าไหร่
เนื่องจากเชื่อตามคำแนะนำของหมอดู
รวมถึงยังพูดติดตลกว่าความรักครั้งนี้
คบจริงจังถึงขั้นวางแผนแต่งงานเลยล่ะค่ะ
ไม่ได้แอบครับผมก็ไปทานข้าวตรงเลยครับ

ถ้าเปิดเรื่องความรักเนี่ยจะทำให้ดวงความรักผมเนี่ย

นี่ไงไม่มีเขี้ยวเล็บแล้วเล็บเพิ่งตัดเล็บมาเมื่อวาน

ถูกต้องครับอยากแต่งงานมาก

จะกลายเป็นแมวเหมียวหรือเปล่าเนาะ

ตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นผลงานของเขากันนะคะ
แต่ถ้ายุคนึงหลายคนน่าจะยังจำกันได้

รื่องดงเรื่องดวงกันแล้วนะ อันนี้เขาจริงจัง

หลายต่อหลายคนดวงเป็นแบบนี้ห้ามเปิดเผยเรื่องความร้องความรัก
ไม่งั้นก็จะไม่ประสบความสำเร็จ

อื่นคุณต้องหาคู่ให้ได้ก่อนอย่างนี้ดีกว่า